คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันหน่อยฮะแหม่บ่อนกลางกรุงเปิดมาตั้งหลายปีไม่มีคนรู้
แต่มารู้กันก็เพราะมีคลิปนี้ออกมาฮะผู้ชายคนหนึ่งไปชิงเงินในบ่อน
เพราะเขาไปเล่นการพนันแล้วก็เสียพอเสียแล้วก็โมโหกาด
ทีนี้ก็เลยใช้ปืนจี้ชิงเงินเอาเองเลยนะครับคุณผู้ชมมาดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะกล้องวงจรปิดภายในบ่อนแห่งหนึ่งนะฮะ
บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ขณะที่นักพนันกำลังล้อมวงเล่นการพนันที่โต๊ะตรงนี้อยู่
ทันใดนั้นฮะทุกคนก็แตกฮือวิ่งหนีกันไปคนละทิศละทางแล้วครับ
เพราะว่าผู้ชายสวมเสื้อสีดำกางเกงขาสั้นสีเขียวและหมวกสีส้มคนนี้
แขนข้างซ้ายเห็นไหมครับว่ามีลายศักดิ์พร้อมกับสวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็ถือปืนเดินเข้ามาที่โต๊ะนะครับ
จากนั้นก็หยิบเงินในกล่องที่วางอยู่บนโต๊ะวิ่งหลบหนีไป
ใช้เวลาในการก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาที
นี่เป็นคลิปที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลนะครับ
เหตุการณ์นี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกโซเชียลเลยนะครับ

ควงปืนบุกปล้นกำถั่วขนาดใหญ่กลางกรุง
แฟลต์ดินแดงกวาดเงินสดไปเกือบสามแสนบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
ลือสนั่นมูลเหตุเพราะเล่นเสียนับล้าน
ซ้ำถูกกาดคุมบ่อนมองข้ามไม่ยอมยกมือไหว้

ส่วนความคิดเห็นของผู้คนในโลกโซเชียลมากมายฮะ
ก็คือหนึ่งต้องจับคนป้น
หรือจะไปจับเจ้าของบ่อนก่อนดี
ไปทลายบ่อนหรือว่าไปจับคนป้นดีนะครับ
บางส่วนตั้งข้อสังเกตว่าบ่อนที่ไหนมี
นี่ประเทศไทยบ่อนที่ไหนไม่มีไม่รู้ไม่รู้
นี่เขาประชดกันนะประชดกันอยู่ในโลกโซเชียลนะฮะ
เพราะภาพที่เห็นคลิปที่เห็นมันหราเลยว่ามีบ่อน
แล้วก็มีการชิงเงินบ่อนจริงนะครับ
บางคนก็แนะนำให้แจ้งตำรวจเลยว่ามีการปล้นที่บ่อน
แต่ถามว่ามันจะสะเทือนวงการตำรวจไหม
ตำรวจไม่เคยรู้เหรอว่ามีบ่อนอยู่ตรงนี้
เอ๊นะฮะวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่เพื่อสำรวจความจริงนะฮะ
ว่ามีบ่อนเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า

บ่อนนี้นะครับพบว่าอยู่ประชาสงเคราะห์ซอยแปด
ห่างจากสนดินแดงเพียงหกร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
โอ้โหมันหลุดพ้นรอดสายตากับตำรวจไปได้ยังไง
ได้พบกับนายเบิ้มอันนี้เราต้องขอใช้เป็นนามสมมุตินะฮะ
ก็เป็นคนที่เข้าไปเล่นพนันคนหนึ่งฮะ
บอกว่าเคยเล่นพนันในบ่อนนี้เล่นมานานกว่าห้าปีแล้ว
เท่าที่ทราบนะบ่อนนี้เปิดมาประมาณสิบปีแล้วนะฮะ
ที่ผ่านมาก็เคยเห็นตำรวจมาตรวจตราบ้างแหละเป็นครั้งเป็น คราวอืม
โดยคนในพื้นที่รู้จักบ่อนนี้ดี
ในชื่อของเฮียเปี๊ยกตองแปดเป็นเจ้าของ
ซึ่งบ่อนจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ
ทุกคนรู้แล้วรู้ละเอียดขนาดนี้ด้วยว่า เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง ทุก คนรู้
รู้ว่าเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใ ครเป็นเจ้าของรู้หมดเลย เออค่ะ
มีนักพนันมาเล่นไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนต่อวันนะ
มีรอปภทั้งสองประตูฮะประตูเข้าประตูออกครับ
ช่วงแรกไม่มีการตรวจค้นร่างกายเปิดให้เข้าทุกคนเลย
แต่ช่วงหลังก็มีการตรวจยึดโทรศัพท์มือถือก่อนเข้า

จึงอาจจะเป็นช่องว่างที่ทำให้แม็กซ์อนุสวรีนะฮะ
ยาของเขานะนำปืนเข้ามาก่อเหตุนะครับสำหรับอา
คารภายในเป็นห้องโถงขนาด

โลเสือมังกรบาคาล่าก็มีโต๊ะ
มีคอมพิวเตอร์สำหรับเล่นพ
นันออนไลน์ด้วยนะฮะ ปากต่อปากอยู่แล้ว

ประตูก็จะเป็นสองชั้นก็ประตูละ

เหล็กล็อกอะไรก็เรียกว่าล็อกเลยนะแบบ ต้องใช้ ใช่ใช่ของผมอยู่นี่ ล็อกนิรภัยอะ

เล่นตั้งแต่บทเปิด บทสิบปีได้แล้วนะ ก็แวะเวียนใช่ไหม ใช่ใช่ แต่ไม่ใช่ถึงขนาดเป็นขาประจำ

คนนอกเข้าได้ปกติไหมพี่ อ๋อไม่ไม่ไม่มีประเภทว่า safe ว่าคนนอกห้ามเข้านู่นนี่นั่นอะไรไม่มี ก่อนเข้ามีตรวจตรวจอาวุธปืนอะไรไหมฮะ ปกติ ไม่มีครับ

โอ้โหเปิดมาเป็น สิบปีเล็ดลอดไปได้ยังไง ค่ะ
ถ้านักพนันไม่ชิงเงินบ่อนเองไม่เป็นคลิปเนี่ย
ก็อาจจะเปิดต่อได้อีกนะ
อันนี้เราก็ไปสำรวจตรวจสอบเพราะว่าเป็นบ่อนจริงนะฮะ

คือเขารู้หมดเลยเปิดกี่โมงถึงกี่โมง

เป็นเรื่องเป็นเรื่องตลกที่อาจจะไม่กล้าขำหรือว่าขำไม่ออก
มันใกล้มากจริงนะคะ

หลังจากที่จบรายการโหนกระแสเนี่ยนะคะ

ไปรับมอบตัวแม็กซ์อนุสวรี
แล้วก็คุมตัวไปที่สอนอดินแดงแล้ว
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยนะคะก็ยอมรับค่ะว่าก่อเหตุจริง
ยอมรับว่าที่ทำไปเพราะว่าไม่พอใจกาดคุมบ่อน ครับ

ถึงช่วงจังหวะวินาทีที่เขาก่อเหตุด้วยค่ะ

วันแล้วพี่ กาดกาดก็มีการข่มขู่เราว่ายังไงบ้างครับ แต่มันก็ไม่ควรจะไปเอาตังค์เขามันมันคนละเรื่องกันเนี่ยทะเลาะก็ทะเลาะเสีย ครับพี่ ผมไม่เยอะแล้วพี่ผมไม่อยากได้คืนพวกนี้ งานนี้ กะให้พัง ไม่ได้พังพี่พังอะไรพี่ผมไม่ได้กะปล้น อ๋อ หมาย ถึงว่ากินกินตังค์ไว้ ไม่ไม่ใช่แล้วเอาเยอะนี่ไว้ เท่าไหร่ฮะแล้วคือ ตอนนั้นเราเตรียมปืนไปหรือว่าเราพกปืนยังไงครับ นาย
นาดิสัยสมพงศ์หรือแม็กซ์อนุสวรีค่ะ

ตอนที่เดินเข้าไปที่สอนอดินแดงนะคะ

แต่ว่าเขามีปัญหากับกาดคุมบ่อน
แล้วเขาก็ไม่ได้มีนายบงการก่อเหตุ
ตามที่มีการนำเสนอข่าวก่อนหน้านี้
นายธนาดิสัยเข้าร้องขอความเป็นธรรม
ผ่านรายการชื่อดังแล้วก็ต้องการเข้ามอบตัว
เพราะว่าหวั่นใจว่าอาจจะถูกผู้เกี่ยวข้องกับบ่อน

แล้วก็ชี้แจงว่าเขาตามไปเอากุญแจรถที่เคยไปจำนองไว้
แต่ว่าอีกฝ่ายกลับเอาไปพกติดตัว
ตอนนั้นเนี่ยก็เลยบันดาลโทษะนะคะ
ควักปืนยิงขู่แล้วก็กวาดเงินติดมือไป

แม่ที่แต่คือไม่ให้ผมเนี่ยผมก็หยุดเล่นนะผมไม่ได้เล่น
ผมเข้าไปผมไปหาเพื่อนหาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ ไม่รู้จักพี่ผมไม่รู้จักเจ้าของบ่อนคือใคร เรารู้จักกับเจ้าของบ่อนนี้ดีไหม ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับแม่เรา ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับแม่ เรา มี ผู้ชายฉกรรจ์นะพี่ไปประมาณห้าหกคนนะพี่ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่เห็นเขาบอกผมว่า เหมือนจะไม่ใช่ตำรวจด้วย ผมก็เป็นห่วงแม่ผมด้วยแม่ผมไม่เกี่ยว แม่ผมไม่ไปทำด้วยพี่ เขาไปทำอะไรกับแม่เรา ไป
เคาะประตูห้องอะไรอย่างเงี้ยเขาว่ามีฉุดมีกระชากด้วยนะ

อะไรผมทำผิดผมยอมรับอยู่แล้วพี่
ผมก็ยอมพร้อมมอบตัวอะไรอย่างนี้แล้ว

แต่ความตั้งใจผมไม่ได้คิดอยู่แล้วชั่วโมงนั้น
ผมคิดว่า อารมณ์ชั่ววูบผมทะเลาะกับเขา
แต่ตำรวจเขาบอกเขาไม่รู้นะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้พี่ว่าเขารู้ไม่รู้
ในแม็กซ์เนี่ยยอมรับนะคะว่าทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบแต่

เขาบอกมีชายชะกันบุกไปที่ห้อง
แล้วพยายามจะใช้กำลังกับแม่ของเขา
ก็ยืนยันว่าหลังก่อเหตุเขาก็เตรียมที่จะเข้ามอบตัวอยู่แล้ว
ตอนนี้ตำรวจยังสอบปากคำนะคะในแม็กซ์อยู่ในห้องสอบสวน
แล้วก็คาดว่าเตรียมแจ้งข้อกล่าวหา
ส่วนจะคัดค้านการประกันตัวหรือไม่
ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของผู้บังคับบัญชา
แต่ว่าตำรวจเองก็ต้องสอบสวนอย่างละเอียด
เพราะว่าคดีนี้ต้องคัดด้วยนะคะ
ว่าจะดำเนินคดีกับฝ่ายไหนข้อหาไหนบ้าง
คือมันเป็นคดีซ้อนคดีซ้อนคดีสามซ้อนอะ
ทั้งคนชิงทรัพย์ทั้งบ่อน
แล้วไหนจะเรื่องเจ้าของพื้นที่อีก

แม็กซ์เขาก็ติดต่อทางเพจเหมือนกันนะ
ว่าจะขอเข้ามอบตัวท้ายสุดก็ขอมอบตัว
แม็กซ์เขากลัวตอนที่เขาให้ข้อมูลกับนักข่าว
คุณคืออะไรรู้ไหมฮะกลัวโดนอุ้ม
กลัวถูกอุ้มไม่รู้ว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ย
เหยียบต่อไปโดนต่อใครบ้าง
คุณไม่ว่าจะวงการบ่อนการพนันหรือว่าวงการศรีกากีนะฮะ
มีข้อมูลบางอย่างที่น่าตกใจคือการพกปืนเขาบอก
ก็พกปืนเข้าบ่อนตามปกติเขาบอกแบบนี้
บางทีนะออกจากบ่อนมาเขาก็ยิงปืนไปแถวนั้นแหละ
ถวชุมชนนั่นแหละ ผมก็ยิง ตามปกติฮะ เออนะครับ โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะทีนี้ฮะทางเพื่อนซึ่งเป็นเพื่อนที่เขาเรียกว่าโอ้โหเป็นนักเลงด้วยกันนะ
เพื่อนของนายแม็กซ์ก็คือนายสำริทริมเถื่อนหรือว่าเสือดุสิต
ก็เปิดเผยเหมือนกันบอกว่ารู้จักกับนายแม็กซ์มานานแล้ว
ตั้งแต่อยู่เรือนจำนะครับโดยนายแม็กซ์เป็นคนชอบเล่นการพนัน
โดยหลังจากที่นายแม็กซ์ก่อเหตุก็ติดต่อมาหาเขานะ
บอกว่าเครียดกลัวจะไม่ปลอดภัยกลัวทั้งตัวเขาเองแล้วก็แม่ด้วย
ตัวของเสือดุสิตก็บอกไปว่าเดี๋ยวติดต่อเพจสายใหม่ต้องรอดให้

ส่วนสาเหตุยืนยันว่าไม่มีใครบงการนายแม็กซ์อยู่เบื้องหลัง
เพื่อกลบข่าวอะไรทั้งสิ้นและก่อนเกิดเหตุนายแม็กซ์ก็ไม่ได้มาปรึกษาเขา
ไม่ได้เรียนแบบเขาถึงแม้ว่านายแม็กซ์จะก่อเหตุวันเดือน
ตรงกับที่เขาเคยก่อเหตุเหมือนกันเสือดุสิตเปิดเผยแบบนี้
เรื่องต้นทราบว่าเหตุผลที่แม็กซ์ไปก่อเหตุเพราะไม่ถูกกับกาดของบ่อนเท่านั้นเอง
คือแม็กซ์เขาจะรู้สึกว่ากาดของบ่อนทำไมข้ามหัวเขา
ถูกมองข้ามไปประกอบกับถูกบ่อนโกงจนเสียเงินไปร่วมล้านบาท
จนต้องเอารถจักรยานยนต์ไปจำนำก็เลยอาจจะเป็นเหตุให้ตัดสินใจก่อเหตุนะครับ
โดยเงินที่ชิงไปนายแม็กซ์เอาไปใช้หนี้เงินกู้นอกระบบ
ที่ไปกู้เพื่อมาเล่นพนันที่บ่อนนี่แหละนะฮะ
ประมาณนั้นน่าจะประมาณนั้น
ใช่เขาเป็นนักการพนันเขาคงไม่ได้แบบว่าเสียแล้วพานหรอก

ไม่มีครับเขาไม่มีนายไม่มีอะไร

เขากลัวแม่เขาจะเป็นอะไรอย่างนี้
เครียดเรื่องแม่เขาคุกคามพี่ พี่ก็รู้อยู่ประเทศไทยอำนาจมืด
นั่งคู่กับแม็กซ์อนุสาวรีนะแล้วก็จับ
เราเป็นนักเลงเราก็ทำอะไรผิดก็ว่ากันไปนะครับ

นี่โคศกกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีจีรสันแก้วแสงเอกนะครับ
โอ้โหมันสะเทือนวงการศรีกากีคุณ
นครบานว่ายังไงพบตรว่ายังไงฮะ
โดยบอกว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
สั่งให้ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งนะฮะ
ตั้งคณะกรรมการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีบ่อนนะครับ
รวมทั้งในเบื้องต้นมีคำสั่งเด้งนะดึงเลยคุณ
เด้งห้าเสือสอนอดินแดงนะครับ
ว่าจะเป็นภูมิกับการรองภูมิกับการปราบปราม
รองภูมิกับการสืบสวนสารวัตรปราบปรามแล้วก็สารวัตรสืบสวน
ปฏิบัติหน้าที่ที่สปกกองบังคับการตำรวจนครบานหนึ่ง
ภายในวันนี้เลยนะฮะคำสั่งด่วนเลยนะครับ
เพื่อตรวจสอบว่ามีการปล่อยประละเลยหรือไม่
หากพบว่ามีความผิดจะดำเนินการทางวินัย
โดยใช้เวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ในการตรวจสอบ
รวมทั้งรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีกับเจ้าของสารที่
จัดให้มีการลักลอบเล่นการพนันด้วยนะครับ
เรื่องนี้ร้อนถึงเฮียชูฮะ

บ่อนไม่มีก็ปล้นบ่อนเย้ยโชว์ซะเลย
แทนปล้นทองร้านแทนปล้นร้านทองซะเลย
สอนอดินแดงมีม็อบมากวุ่นวายค่าใช้จ่ายสูง
ผู้ใหญ่เลยไฟเขียวทำหลับหูหลับตา
บ่อนของนายเปี๊ยกตองแปดเจ้าเก่ามีทั้งถั่วไฮโลโปปัน
พวกเล่นเสียเยอะหงุดหงิดก็เลยป้นซะ

ใครเป็นเจ้าของใครเป็นเจ้าทุกข์เงินของใคร
ให้มาแสดงตัวถ้าจะยุ่งแล้วนะงานนี้
ข่าวว่าสนสุธิศาลเจ้าเก่าบ่อนคนจีนชื่ออากุ้ย
มาจากเซินเจิ้นตีซีตำรวจไทยจ่ายทุกที่
เปิดได้ประกาศศักดาจัดใหญ่ตามสไตล์จีน
บ่อนจีนแถวห้วยขวางก็มีบ่อนไทยแถวดินแดง
แบ่งเขตกันทำมาหากินคลื้นเครงไม่เกรงใจใคร
อันนี้คุณชูวิทย์แฉออกมาตรงนะ
เที่ยวก่อนยิงกันในบ่อนเที่ยวนี้ปล้นบ่อน
เที่ยวหน้าคงไม่แคล้วได้ดวนกันระหว่างเจ้ามือกับคนเล่น
ต่อไปคงต้องให้ตำรวจไปเฝ้าหน้าบ่อน
เฝ้าหน้าร้านทองซะแล้วเรื่องเทาอบายมุก
ขอให้ถามชูวิทย์รู้หมด

ดูเหมือนว่าคนที่รู้ข้อมูลเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่ไม่มีข้อมูลชิ้นนี้ ชาวบ้านก็มีนะคะ ครับ